รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

อืมเขาเรียกว่าแบบจะรักกันจนวันตายว่างั้น

แขกรับเชิญของเราในวันนี้

เกือบตายสิบเอ็ดครั้ง

จากคู่รักเมื่ออดีตชาติ

นะครับที่มีความรักในอดีตชาติ

อยู่ดีผีสาวตนนั้น

ตามอาฆาตนะครับจะมาเอาชีวิตของเขา

ในระยะเวลาแค่สามปีอย่างที่คุณพระดำบอกนะครับ

แน่นอน แขกรับเชิญของเราในวันนี้
วันนี้เดินทางมาจากชลบุรีเลยนะฮะ ครับ

คุณต้องดูจนจบ
จริงนะครับอนุภาพของความรัก

ถึงขั้นตามกันจากอดีตชาติ
มาจนถึงชาติพบปัจจุบันเลย
ขอต้อนรับคุณเบียร์ฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับคุณเบียร์ครับ สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
เป็นคนที่เรียกว่าเห็นดวงวิญญาณ
รวมถึงมีเรื่องราวของ

ถูกต้องนะครับคุณเบียร์ตอนนี้อายุเท่าไหร่

คุณมีเหตุเกิดขึ้นในชีวิต

แต่ละครั้งเกี่ยวกับรถทั้งนั้นเลย

คือเหตุการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนอยู่
สมัยมสามคือตอนนั้นเนี่ย

เพื่อที่จะไปงานศพย่า

มีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยผมขับผ่านป่าอ้อยแล้ว

พอผมมาถึงปุ๊บเขาวิ่งกลับมาตัดหน้ารถ

มาครับแต่ สุนัขตัวนี้วิ่งกลับ

ผมทั้งหลังเนี่ยครับ หนังลอกไปหมด
เลยเพราะว่าถูกับถนน ใช่ครับ

เลือดคั่งหยุดเรียน

ที่สองแล้วครับ ครั้งที่สองก็จะเป็นก็
คือขับรถไป โรงเรียนนี่แหละครับ

มอเตอร์ไซค์ครับคันเดิมก็ขับ
รถไปโรงเรียนแล้ว ช่วงจังหวะ
ที่แบบว่า จะข้าม

ตัดหน้าเหมือนเดิม หมาอีกแล้ว
ตัวเดิมป่ะ ไม่ครับตัวใหม่

แต่ครั้งที่สองเนี่ย

เห็นบอกว่าคุณไปว่ายน้ำก็เกิด

ผมกลับมาจากโรงเรียนพอ

สัก สามสี่ทุ่มละก็ขี่มอ

ซึ่งก็ขี่มาตามภาษาวัย

อยู่ช่วงหนึ่ง แฮนด์มอเตอร์ไซค์อะครับ

ถูกจับหักบิดเก้าสิบองศา

อยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วบิดอย่างนี้เลย อ่า

ใช่ครับ คว่ำครับ คว่ำไหม

เดี๋ยวผมขับมาแค่ประมาณยี่สิบสามสิบ
ก็ไม่มีหมาตัดหน้า รอบนั้น ผม
ไม่เห็นหมาแต่ณเวลานั้น
ผมคิดว่าหมา อีกแล้วทำไมอะ ก็ลอง

อยู่ดีแล้วอยู่ แฮนด์มันหัก

เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ

แต่ตอนนั้นผม ก็พูดตรงว่าไม่รู้
ว่าเกิดอะไรขึ้น อืม จนมาครั้ง

อยู่ชั้นมห้า เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ครับ ครั้งที่

คือครั้งนั้นเนี่ย ผมก็ขี่มอเตอร์

แดง ก็ขี่มาเรื่อยครับ

ทีนี้ว่า หมา เหมือนเดิมครับ

มามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แต่
ทุกครั้งที่คว่ำมอเตอร์ไซค์ผม
จะไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียว

ระยะเวลาสามปีครับ นั่นคือ

อยู่มห้ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิด

วันนั้นผมต้องทำรายงาน

เอ็ม ทีนี้ก็อยู่ทำรายงาน

ก็ทีนี้ก็เลยตัดสินใจกัน
ว่า ไปค้างบ้านผม

ทีนี้จังหวะที่

คนสุดท้ายเนี่ยสะพาย แล้วก็ขี่มอเตอร์
ไซค์กลับบ้าน ระหว่างทาง

จนกระทั่งกลับไปถึงบ้าน พ่อเนี่ย
ยืนรออยู่หน้าบ้าน มองผม
ด้วยความโกรธนะครับโมโหมากผมก็

ติพ่อผมก็เลยบอกว่าให้
ผู้หญิงที่ไหนมารับโทรศัพท์

เป็นโอเปอเรเตอร์หรือเปล่า
เตอร์มารับหรือเปล่าอย่างเงี้ยพอพอ

ในห้อง แล้วแม่ผมเขาก็มา
คุยกับผม แล้วก็มาถามผมว่าให้

คนแม่ก็เลยบอกว่าพ่อ
เนี่ยโทรมาแล้วมีผู้หญิงกดรับ
แล้วพ่อผมก็บอกว่าอ่าผมอะ

ตอนนี้ผมอยากรู้ว่านายคณินอะ
อยู่ไหน ผู้หญิง ใช่ครับ อืม พูดกับผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าคณินไม่ว่างครับ
รถอยู่ ใช่ครับ คณินไม่ว่างขับรถอยู่

พูดกลับต่อไปว่า ผมก็เป็นบิดา

เป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นก็

รถอยู่แล้วสายก็ตัดไปหลังจากนั้น

ดูครับว่ามีพ่อโทรมาจริงหรือ
เปล่า ก็มีพ่อโทรเข้ามา
ทัวร์ทั้งหมด ใช่ครับ แล้วมันมีคนรับ

ไม่มีครับ ก็เป็น

Missed call ใช่ครับ พอโทรเข้า

สองสายครับ มี แต่พ่อบอกว่า

วันรุ่งขึ้นคุณมดดำ

เป็นตัวอันนี้เกิดขึ้นแค่ข้ามคืน

แต่ทีนี้จนมาถึงทางแยก
ทางโค้ง มันมีรถสิบล้อจอด

รุ่นนะครับ ไม่เคยมองกระจกข้าง
ต้องหันหลังไปมองเพื่อความ
เท่ ก็หันหลังไปมองตามปก

มันไม่ปกติครับ
คือ มันมีคนซ้อนอยู่คนที่สี่
ซึ่งเป็นผู้หญิงผมยาวเกาะหลัง
เฮ้ย
คุณเห็นเหรอ คุณเป็นคนขี่ ใช่ครับ

ที่หันไปครับ เห็น คือหันไป

ว่าผู้หญิงนั่งอยู่หลัง
เพื่อน นั่งเกาะเกาะหลัง

คนที่สี่ครับ ใส่ชุดขาว หลังจาก
นั้นยังไงต่อครับ เกือบคว่ำครับ
อืม ณเวลานั้นคือกับความเพราะ
ผมตกใจมาก ทีนี้ก็ตั้งสติ

พื่อนฟัง แล้วก็เลยก็ตั้งสติ

ถึงโรงเรียนปุ๊บก็ตัดสินใจโทรหาแม่

นั่นคือกลางวัน กลางวันใช่ครับ

กับเพื่อนช่วงทำรายงาน

เราคิดว่ามันน่าจะพีคกว่า

ตกกลางคืนไปนอนบ้านเพื่อน

คือเหตุการณ์มันเกิดตรงที่ว่า
พอ เลิกจากโรงเรียนมาแล้วเนี่ย

ทีนี้ก็ผัดกันนอน

แล้วพอประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยครับ

เที่ยงคืนได้ก็หันหลังไปเพราะว่าได้ยินเสียงเตียงขยับ
หันหลังไปเพื่อนลุกขึ้นมารับ

ใช่ครับเพราะว่าผมต้องทำรายงานต่อในส่วนของ

คือเพื่อนผมเป็นคนที่ วิชานาฏศิลป์ไม่เก่ง

แต่เขาสามารถลำได้อ่อนช้อยมาก

คือวินาทีนั้นเขาจะลำอยู่ประมาณ สองสาม นาที

ผมก็ใช้คำว่าใจดีสู้เสือครับ
เข้าไปสะกิดปลุก ปลุกเพื่อนขึ้นมา

ทีนี้ก็เลยแบบว่าก็เลยถามก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เนี่ยมึงลุกขึ้นมาลำแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะ

คือคืนนั้นเพื่อนผมเขาเอาพระมาห้อยคอ

ใช้คำว่าก็นั่งกันรุ่งเช้าครับ

เพราะว่าไม่รู้ว่าณวันนั้นเวลานั้น

หลังจากนั้นแน่นอน
เรื่องทุกเรื่องคุณเล่าให้แม่คุณฟังหมดอยู่แล้ว

แล้วคือผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
แต่แม่เนี่ย พอวันรุ่งขึ้น

ก็คือเขาก็จะหายไปพักหนึ่ง

หนึ่งเสียงผู้หญิงในโทรศัพท์ที่พ่อรับ
กับผู้หญิงชุดขาวที่มานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณ

แล้วอยู่ดีเพื่อนคุณเนี่ยก็มาไล่ลำ

ณเวลานั้นไม่ฉุกคิดครับว่าเป็นคนคนเดียวกัน
แล้วก็ณเวลานั้นยังไม่รู้ด้วยว่าตามใคร
มั่นใจว่าเราไม่ได้ฝันไม่ได้ตาฝาดไม่ได้รู้สึกไปเอง

ทีนี้เนี่ยที่คุณบอกคุณทำบุญแล้วเหมือนจะดี

คือตอนมหกเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเข้าค่ายดาราศาสตร์ที่โรงเรียน
กำหนดการคือประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ย จะต้องออกไปดูดาวกันที่ลานกว้างของโรงเรียน
แต่ตอนนั้นยังดูไม่ได้ต้องยกเลิก
เพราะว่าทางเทศบาลเขาเปิดไฟสปอร์ตไลท์
ก็เลยต้องกลับมาที่ตึกพัก เพื่อรอเวลาประมาณ

ทีนี้จังหวะก็ใช้คำว่าวัยรุ่นนะครับ

ก็มีการเล่นกัน ผมก็นั่งอยู่ชั้นล่าง

ก็นั่งกันอยู่ สี่คน

แต่จังหวะที่หันไปทางบันไดครับ
เห็น ผู้หญิง ชุดขาวเดินขึ้นไปชั้น

ใช่คนเดียวคุณเห็นซ้อนท้ายไหม

เพื่อพิสูจน์นะครับก็เลยเดินขึ้นไปชั้นสองเดินตามขึ้นไปชั้นสอง
เพราะว่ามีเพื่อนนั่งอยู่ชั้นสองแน่นอนเพราะว่าเสียงคุยกันอยู่ชั้นสอง
พวกผมก็เลยพากันเดินขึ้นไปชั้นสองก็ไปเจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ตรงทางทางขึ้นตรงบันไดพอดี
ก็เลยถามเขาว่าเมื่อกี้นี้มีใครขึ้นมาไหมเพื่อนบอกว่าไม่มี
ลักษณะผู้หญิงคือเป็นวัยรุ่นเป็นกลางคนหรือคนแก่

คือคืนนั้นใช้คำว่าก็ช็อกพอสมควรครับ

ถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงอะไรหรือว่าเห็นอะไรไม่ต้องออกมา

ถ้าจะออกมาก็คือต้องมีเพื่อนมาด้วย

ครั้งนี้คุณจะเริ่มรู้แล้วว่าวิญญาณเขามาทำไม

ทำให้คุณเริ่มมั่นใจแล้วล่ะว่า
ผีชุดขาวที่คุณเห็นมาตั้งแต่มห้าเนี่ย
เกี่ยวข้องกับคุณแน่นอน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พี่สาว
คือผมจบมหกออกมาแล้ว

แล้วก็แยกย้ายกันนอนตามปกติ
แล้วพี่สาวฝันว่ามีพ่อกับแม่นั่งอยู่หน้าบ้าน
แต่ผมกำลังวิ่งหนีผู้หญิงอยู่คนนึง

แล้วพี่สาวก็วิ่งตามเข้าไป

กำลังแทะกินหัวผมอยู่ ฮะ มีอยู่วันหนึ่ง แฟนโทรมา แต่เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงแฟน ก็ฮัลโหล อืม ฮะ
แต่เสียงที่ฝั่งนู้นที่ตอบกลับมา

คณิน ได้ยินไหม

เดี๋ยวเขาจะมาทำพิธีไล่ผีออกจากบ้านให้

แล้วเอาไม้สามงามครับ ไปทิ่ม

ไม้สามงามเอ่ยพยงพยันเอ่ย
ผีต้องไปแล้วสิ ใช่ครับ